นี่ฉันคือแม่ค้าค่ะส่งต่อความแซ่บความปั๊วผ่านไปออนไลน์

นะคะส่งต่อความแซ่บความเผ็ดเนี่ยค่ะ นี่คือนะคะตัวแม่ค้าเองนะคะ ที่แต่งตัว

ลูกทุ่งสาวสุดสวยของเรานะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชื่นชมนะคะแล้วก็สนับสนุนผลงานของเธอค่ะ
รวมไปถึงนะคะการเป็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อสินค้าที่เธอขายแบบรัวรัวขายไปเลยค่ะ
ส่วนสาเหตุที่เธอ แต่งตัว แบบแซ่บซี ซัดขนาดนี้นะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า
เจ้าตัวบอกแบบนี้คุณผู้ชมที่ฉันยกมือพนมก่อนนะคะ

คุณตั๊กกะแตนก็พูดแบบนี้เลยนะคะบอกว่า
ไม่ได้คือไม่ได้อยากแรดนะคะแต่ว่าอยากให้แฟนคลับทุกคนได้เห็นว่าเธอเนี่ยผอมลงแล้ว
เองนะพูดใช่มีของดีก็ต้องโชว์กันหน่อยล่ะค่ะ
มันจะตาชมันจะฮู้ขนาดไหน จริง เห็นว่าลดเกือบสิบกิโล
ไปดูคุณตั๊กกะแตนชนระดาในเวอร์ชันแม่ค้าออนไลน์วู้ว้าวเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ แฟนๆนะคะ ทุกคนที่แบบว่ายกให้แตนเป็นแม่ค้าสุดแซ่บนะคะ
ตอนนี้ที่บอกว่าเห็นแฟนแบบแต่งตัวแซ่บกันก็เลยยกตำแหน่งนี้ให้ใช่ไหมโอ้โห
รู้สึกแบบเออดีใจอะที่แบบแฟนๆได้ดูกันได้เห็นกันในการขายของ
ในเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นมันเป็นอีกงานหนึ่งที่แตนทำในช่วงที่แบบว่า ที่เราไม่ได้ออกคอนเสิร์ต

แล้วก็หลายคนที่แบบว่าทำไมช่วงนี้ตั๊กกะแตนต้องแต่งตัวแซ่บ
ก็มันไม่แซ่บไม่ได้เพราะว่าเนี่ยค่ะ
น้ำหนักแดนลงเก้ากิโล
คือจริงก็ไม่ได้เป็นคนแรดแรดหรือคนเปรี้ยวอะไรขนาดนั้น
ณตอนนี้คือแฮปปี้มากแล้วก็มีความสุขมากกับการเป็นแม่ค้าออนไลน์
แล้วก็กับการเป็นที่จะได้กลับมาร้องเพลงเหมือนเดิม
เริ่มต้นวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้
แต่ว่าเราก็อย่าไว้ใจโควิดนะคะก็ยังฝากทุกคนด้วย
ถ้าใครที่ไปดูคอนเสิร์ตก็เหมือนเดิมล้างมือล้างเจลใส่แมสอะไรแบบเนี้ย
ของแตนก็แตนก็จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนที่จะไปพบกับทุกคนเช่นเดียวกัน
เพิ่งเห็นนะคุณผู้ชมว่าจริง ๆ แล้วคุณตั๊กกะแตนเนี่ยลดไป

ว่ามันก็เป็นเทคนิคการขายของแม่ค้าทั้งหลายนะคุณผู้ชมนะ
เป็นกำลังใจให้แม่ค้าทุกคนด้วยนะคะ